พลเอกประยุทธ์พุทธลาไม่ใช่จันโอชานะพุทธลาเพราะว่าลาบ่ายครึ่งวัน
โยบายชุดใหญ่ สิบหก ข้อ ยืนยันว่า
ทำได้แน่นะนโยบายของพรรครวมไทยสร้าง
ชาตินี่นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งอยู่กับคุณพิรพันธ์เลย

แต่ที่สะดุดตาคือแหวนนี่แหละครับ อ่า ข้างละสองวงนะ เออ แปลกๆไหม ครับ ทั้งสองข้างเลยนะ เนี่ยดูสิที่วงอยู่นะ

มูหรือเปล่า สายมูหรือ มูแหละ

มีแบบถอดแหวนให้นักข่าวดูแล้วแบบมีรอยยิ้มอะไรอย่างนี้ เหมือนจะอารมณ์ดีใช่ไหม
แต่ว่าท่านนายกบอกเครียดนะ
คือท่านบอกปกติงานก็เยอะอยู่แล้ว

ครับ อืม